คุณผู้ชมมาเตือนภัย พนักงานส่งพัสดุเอกชนค่ะคุณครับ
เขาไปส่งของเขาบอกเฮ้ยช่วงเนี้ยมันมีพัสดุที่ลักษณะกล่องก็เหมือนกัน อ่า
แล้วไปเก็บเงินปลายทางกับทุกๆบ้านในราคาเท่ากันหมดหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เก็บเงินปลายทางคุณแน่แล้วคุณเขาเองก็เริ่มแปลกใจ
มีบางบ้านรับไปบางบ้านไม่ได้รับเพราะเห็นว่าเฮ้ยฉันไม่ได้สั่ง
คุณดูดิเหมือนกันไหม เหมือนกันเลยเออกล่องเหมือนกันเลย คืออะไร
แล้วที่อยู่ที่เป็นต้นทางที่ส่งมาที่เดียวกันจ้ะ แต่ปลายทางจะกระจายไปหลายๆบ้าน
พนักงานนะคะส่งพัสดุรายนี้ออกมาบอกว่า มีบางบ้านเขาไม่รู้เขาเปิดกล่อง
พอเปิดกล่องเท่ากับว่าเขาเสียตังค์ปลายทางแล้วไงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทให้กับน้องคนส่งเนี่ย
แล้วกลายเป็นคุณรู้ไหมว่าในนั้นเป็นอะไร เป็นแมสอยู่ประมาณอันสองอันอะ เป็นอะไรฮะ
แมสแค่ชิ้นสองชิ้นเนี่ยนะ ใช่แมสชิ้นสองชิ้นจริงๆคุณแต่เก็บเงินปลายทางหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แล้วห้าสิบบาทจริงๆผมซื้อแมสได้คือโอ้โห เออ เยอะเลยอะ เออจะเป็นลังเลยนะมั้งน่ะ
แล้วเนี่ยคุณรู้ไหมเขาก็เลยเอามาเตือนภัยว่ามันเกิดขึ้นเพราะมีหลายคนเริ่มร้องเรียนว่า
เฮ้ยบางบ้านรู้ทันบางบ้านไม่รู้ทันน้องคนนี้เขาก็เลยออกมาเตือนภัยค่ะ
เพราะอะไรเขาได้พัสดุแบบนี้มาส่งเลยที่หมู่บ้านเอื้ออาทรนะคะ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์มาส่งหลายหลังเลยเฉพาะในหมู่บ้านเนี้ย
เจ้าของบ้านบอกอุ้ยพี่ไม่ได้สั่งหน้ากล่องเนี่ยโอ้โหระบุมาชัดเจน
ระบุกระทั่งรู้ด้วยว่าบ้านเนี้ยมีชื่อคุณคิงอยู่ เฮ้ย
แล้วชื่อถูกที่อยู่ถูก แล้วรู้ด้วยไงว่าเป็นคุณ
รู้ด้วยว่าบ้านหลังเนี้ยมีขวัญอยู่ เอาข้อมูลมาจากไหนอะ
นั่นน่ะสิแล้วน้องเขาตอบไม่ได้อะก็เขาไม่รู้ว่าเอาข้อมูลมาจากไหนอะคุณ
เออแบบนี้จริงๆแล้วเวลาถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีชื่อคุณ
แต่ว่าคุณไม่อยู่บ้าน เป็นคนอื่นอยู่ที่บ้าน เออ
แล้วเขารับมาเขาก็ต้องคิดว่าคุณสั่งไหม แล้วเขาจ่ายเงินนะ
เพราะรู้ข้อมูลหมดเลยนี่มันเป๊ะหมดอะถูกไหมฮะ
แล้วเปิดมามีแมสสองชิ้น เจ็บกระดองใจตรงนี้ฮะ ถูกค่ะ
เลยเตือนภัยเขาบอกว่าเกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะคะ ครับ
คุณผู้ชมระวังเพราะอะไรถ้าคุณไม่ได้สั่ง
คุณต้องรู้เลยว่าคุณสั่งของไม่สั่งของนะ